ต่อกันเรื่องนี้ก็เกือบจะเป็นอุบัติเหตุเหมือนกัน

ขี่บิ๊กไบท์ขนาดพันซีซีราคาเจ็ดแสนบาท
แต่ทำไมถึงขี่ขึ้นไปบนทางด่วน
ทีนี้ครับต้องมีการไล่ตามกันให้วุ่นเลย
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นี้ก่อนนะครับ

ไม่ยอมเหรอ ไม่ยอมครับ

ก็แม่จะขับรถขึ้นทางด่วน
แล้วก็โวยวายบอกว่าแม่ค่าปรับแค่ห้าร้อยบาทเอง
เจ้าหน้าที่การทางพิเศษต้องช่วยกันเจรจา
เพื่อให้ใบเกอร์หญิงคนนี้เนี่ยโอ้สงบลงนะฮะ
เพราะตอนแรกเธอออกอาการเกรี้ยวกราดจริงนะครับ
พยายามที่จะผลักเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง
แล้วก็จะหาเรื่องแล้วก็จะขึ้นทางด่วนให้ได้นะฮะ
คลิปดังกล่าวเพจเฮียขับรถนำมาโพสต์ไว้
พร้อมกับให้ข้อมูลนะครับบอกว่าผู้หญิงคนนี้
ขี่บิ๊กไบท์มาจากทางด่วนมอเตอร์เวย์กาญจนาพิเศษแล้ว
แล้วก็มาเข้าที่ด่านจตุโชธ
จะวิ่งบนด่วนบุรพาวิถี
มาถูกจับได้ที่ด่านทางลงบางนา
คือวิ่งมาบนทางด่วนระยะทางยาวไกลแล้วนะคุณนะ
แล้วพอถึงด่านบางนาซึ่งเป็นทางลง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปกันไปควบคุมไว้สิครับ

ขี่รถชนกั้นไม้กั้นนะฮะ มาบนทางเข้ามาบนทางด่วนด้วย
ขี่รถชนไม้กั้นเข้ามาบนทางด่วนด้วย

ดูสิคุณขี่เข้ามาได้ยังไงแล้วก็มาชนแบบนี้นะครับ
ก็ใช้หัวที่สวมหมวกกันน็อกชนเข้ากับไม้กั้น
หงายเลยนะหัวก็หงายไปนิดนึง
ไม้กั้นก็หงายเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็ไม้กั้นของทางด่วนเสียหายด้วยนะครับ
อกจากนี้ยังมีคลิปของผู้ใช้ทางด่วนรายหนึ่ง
ก็ได้ถ่ายไว้เหมือนกันเป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะฮะ

ขี่รถจักรยานยนต์บนทางด่วนมอเตอร์เวย์กาญจนาพิเศษนะครับ
โอ้โหคนขับรถคันอื่นที่บนทางด่วน

แล้วก็มีการโต้เถียงปะทะคารมใส่กันบนทางด่วนด้วยนะครับ

มึงเห็นทางด่วนหรือเปล่าใครเขาให้วิ่ง
ใครเขาให้มาวิ่งบนทางด่วนไม่ให้ มอเตอร์ไซค์วิ่ง ค่ะ
จริงคนขับรถบนทางด่วนเขาก็กลัวไง
พอเห็นมอเตอร์ไซค์แบบนี้กลัวว่าคุณเองนี่แหละจะเกิดอันตรายใช่ไหม
อีกอย่างมันอันตรายต่อรถคันอื่นด้วยนะครับ
นี่แหละฮะการขี่รถมอเตอร์ไซค์บนทางด่วนนะครับ
ถือเป็นความผิดตามพรบจราจรทางบกนะครับ
เกี่ยวกับการจราจรในทางพิเศษมีโทษปรับ
เขาบอกว่าอาจจะปรับไม่เยอะ

ที่ปรับถูกเพราะว่าใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้า
เป็นกฎหมายเดิมยังไม่ได้แก้ไขเพิ่มค่าปรับให้แพงขึ้น
แล้วเขาก็ไม่คิดหรอกว่าจะมีรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
วิ่งบนทางด่วนดูสิโอ้พฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้นะฮะ
แต่ปรากฏว่าเขาบอกว่า
มีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งทางด่วนบ่อยครั้ง

ก็เนี่ยเราก็นำเสนอข่าวลักษณะประมาณนี้อยู่บ่อยเหมือนกันนะคะ